เวลาเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินของกองทัพตกทีไรใจคอไม่ดี
คืออย่าว่าแต่ได้ยินว่าตกเลยฮะเวลาได้ยินว่าหายจากจอเรด้า
หายจากการติดตามสัญญาณของหอบังคับการบินเนี่ยมันก็น่ากลัวแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องชื่นชมนักบินนะ นะ สุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมนะครับถึงต้องชมนักบิน
เพราะว่าผมเนี่ยเคยทำข่าวไปบนเฮลิคอปเตอร์นะครับ
รอดจากฮอตกมาแล้วได้ยินข่าวแบบนี้ใจไม่ดีเลย

เขาเร่งเข้าไปเลยทันทีได้ยินเสียงโครมดังนะฮะ

ชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกจากซาก
ในพื้นที่บ้านวังใหญ่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาครับ
เจ็ดคนติดอยู่ในนั้นเนี่ยฮะชาวบ้านมาถึง
ไม่รู้ว่าตอนนั้นรู้หรือเปล่าว่าคนในฮอเนี่ยเป็นใครกันบ้าง
ไม่รู้แหละทุบกระจกบ้างพาตัวออกมาบ้าง
ออกมาอย่างปลอดภัยเจ็ดคนเลยนะ
มีบางรายนะครับไปอยู่ในซอกในหลืบของห้องโดยสาร
ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมาตัดตัดได้ทั้งหมด
รู้สึกตัวดีนะนะฮะนำตัวออกมาได้
ชาวบ้านเขาเล่าบอกว่าเห็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ย
บินมาในลักษณะผิดปกติแล้วมันต่ำบินต่ำนะครับ
บินต่ำใจไม่ดีแล้วล่ะสักพักเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
กลางสวนยางพาราครับรีบวิ่งไปดูไปช่วยเหลือ
ผู้บาดเจ็บออกมาได้มีทั้งที่บางนายเนี่ย
ทหารบางนายกระเด็นนะกระเด็นออกนอกเครื่องนะ
โอ้โหแล้วก็หลายนายนะอยู่ในเครื่องนะ
จากนั้นครับมีหน่วยกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ลำเลียงผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
หมายเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์สามของกองทัพภาคที่สี่ลำนี้
อยู่ระหว่างเดินทางนะครับจากค่ายเสนานรงค์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ไปยังค่ายสิรินทรแล้วจะไปค่ายอิงคยุทธบริหารด้วยที่จังหวัดปัตตานี
มีพลโทเกลียงไกรศรีรักษ์ครับแม่ทัพภาคที่สี่
โดยสารมาพร้อมกับนายทหารเวรช่างภาพนักบินสองนาย
ช่างเครื่องสองนายรวมทั้งหมดเจ็ดนายฮะ หลังเกิดเหตุ
คุณผู้ชมครับทหารเข้าไปเก็บกล่องดำกล่องดำไม่ได้สีดำนะ
มันจะออกสีส้มแดง ส้มแดงแล้วมันจะอยู่นี่ครับนี่นี่คือกล่องดำ
แล้วมันจะอยู่หลังที่นั่งของนักบิน ทางซ้ายหรือทางขวาแล้วแต่ ค่ะ
ตอนที่ฮอตกที่แก่งกระจานนู่นน่ะ ตอนนั้นนี่เรื่องใหญ่เลย
ลำนะตอนนั้นนะครับหลังเหตุการณ์นะครับทหารก็มาเอากล่องดำไป
คิดว่าสักสี่ห้าวันน่าจะรู้สาเหตุของการตกครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับโอ้โหต้องชื่นชมนะฮะ
คือความสามารถของนักบินทำไมรู้ไหม
ท่านเนี่ยนะ พยายามหาจุดลงที่มีจุดรองรับแรงกระแทก
ใช่ ใช่ค่ะ ไว้ดูดซับแรงกระแทก
นี่ไงลงไปบนป่าสวนยางพาราเนี่ย แล้วโดนกิ่งไม้ต้นไม้ก่อนนะ
เขาพยายามทำยังไงรู้ไหม ทำยังไง
หนึ่งลงให้กระแทกน้อยที่สุด แล้วสองที่สำคัญเลยที่ไม่มีการเสียชีวิต
เพราะห้องโดยสารไม่แตก นี่ไงเขาประคองสามารถลงแบบนี้ได้เนี่ย
สุดยอดครับผมบอกเลย ใช่
เนี่ยจะเห็นว่าโดนกิ่งไม้โดนอะไรก่อนนะฮะ คือ ค่ะ
ถ้าห้องโดยสารแตกอะไรเกิดขึ้น ไม่รอด
พูดยากนะครับส่วนใหญ่ไม่รอดอย่างที่ปุ้ยบอกนั่นแหละ
มีคนเขาบอกว่านอกจากความเก่งกาดของนักบินแล้วนะฮะ
ช่างเครื่องแล้วต้องดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เขาย้อนไปสมัยที่พลโทเกรียงไกรเคยให้สัมภาษณ์เรื่องพระเครื่องที่ท่านห้อยเต็มคอเนี่ยนะ ค่ะ
คือเป็นท่านต้องอารัธนาขึ้นคอทุกครั้งเวลาออกปฏิบัติภารกิจนะครับ
คือพระกริ่งปวเรศรุ่นสองวัดบวรนิเวศวิหารครับ
นอกจากนี้ยังมีเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด แล้วนะ

หลวงพ่อโสธรเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากศิลป
เหรียญพระธาตุชายาของอาจารย์แดงผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบรมธาตุชายานะครับ
ซึ่งอีกด้านของเหรียญเป็นตราแผ่นดิน
ครับ คุณผู้ชมบอกว่าขอเรียกคอยสักทีได้ไหมวันนี้วันที่สิบหก

ก็หมายเลขเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นเอาแบบไปด้วยแล้วกันนะ
หมายเลขเนี่ยเจ็ดศูนย์ศูนย์สามครับ
ทั้งหมดบนเครื่องก็เจ็ดนาย อืม เจ็ดนายด้วยกันนะฮะ ฮะ
เป็นเรื่องราวที่หลายคนตกออกตกใจเมื่อวานนี้นะคะ

เดือนกรกฎาคมของประเทศไทย

ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันมันต้องเป็นเดือนกรกฎาคม
เป็นเรื่องของสภาพอากาศใช่ปุ้ยส่วนหนึ่งที่เขามองกันแบบวิทยาศาสตร์